ตอนนี้เนี่ยสโมสรไทยลีกก็เกาะกระแสกันแล้วนะครับ
เขาบอกว่าจ้างมาด้วยค่าตัวประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อสัปดาห์นะครับเพื่อมายกระดับฟุตบอลภาคใต้ครับ
สโมสรไทยก็ขอเกาะกระแสกันสักหน่อยครับในส่วนตรงนี้
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับอันนี้เกาะกระแสเช่นเดียวกันนะครับ
เข้ามาร่วมทีมในศึกไทยลีกสามซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยนะครับ
กลับไปเนี่ยอิมรอนโด่งดังจากคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านพัก
เจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการทำผิดกฎหมายนะครับ
เพียงแค่ทำอุปกรณ์เท่านั้นคลิปนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นไวรัล